ท่านผู้ชมครับเรื่องของต้นว่าอาถรรพ์ตกลงเมื่อวานตัดเรียบร้อย

ถูกต้องนะฮะคือตัดเรียบร้อยก็จริง

เพราะว่ากรมชนประธานไปแจ้งความเอาไว้

เกือบจะขาดท่อนอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าคงมีคนมาเห็นก่อน
ก็เลยต้องหนีกันไปนะครับสุดท้ายก็เลยเอาไว้ไม่ได้โดยปริยาย
ก็ต้องโค้นไป นี่คือภาพล่าสุดของวันนี้
เจ้าหน้าที่กรมชลประธานมาล้อมรั้วแล้วเป็นรั้วรวดหนาม
ปกติพื้นที่ตรงนี้เขาจะเดินมาได้เดินมาถึง
บางทีก็มีกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชามาเล่นวอลเล่บงวอลเล่บอลออกกำลังกายกันบ้าง
ก็เงียบดึกก็มีคนมาผูกคอตายไปสามศพอะ
ค่ะ นะเนี่ยฮะวันนี้ล้อมรั้วเรียบร้อย
ยังทิ้งไว้ในพื้นที่อยู่นะอันนี้เป็นภาพที่เคยมีเต็นต์วอลเล่ ค่ะ
นะ เมื่อช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับกรมชลประทานจังหวัด
ชนบุรีเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาล้อมรั้วรวบหนามที่บริเวณรอบ
กำแพงอ่างเก็บน้ำใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูภาพช่วง
นี้ไปเลยนะครับอ่าเป็นรั้วลวดหนามเป็น ของเก่าเนี่ยเขา
ก็มีแหละแต่ของเก่ามันมุดเข้าไปได้ แปดโมงเช้าวันนี้
มาทำใหม่อย่างแน่นหนาไม่ให้ใครเข้าไปในพื้นที่ได้อีก
นะครับจะได้เกิดความสบายใจด้วยว่าเดี๋ยวมีต้นไม้ต้น
อื่นอีกมา มุดเข้าไปแล้วก็ไปผูกคอตายกันอีกเดี๋ยวยุ่งนะฮะ
ส่วนต้นว่าที่ถูกตัดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ยัง
อยู่ที่เดิมนะครับตัดโค้นลงมาแล้วแต่ว่ายังอยู่ตรงนี้นะ
ครับต้องรอการแจ้งเพื่อเคลื่อนย้ายนะครับเนื่องจากเป็นทรัพย์
สินของราชพัสดุ จะเคลื่อนย้ายต้องแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับ
ผิดชอบให้เขารับทราบก่อน อันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะที่ตัด

อันนี้ภาพเมื่อวานนะฮะภาพวันนี้เนี่ย นี่ฮะ ยังทิ้งเอาไว้ที่เดิม
นะครับ วันนี้ก็เป็น ล้อมรั้วนะเราจะเห็นแต่รั้วลวดหนามเนื่อง
จากกั้นพื้นที่แล้วเป็นของชลประธานนะครับเราก็ไม่สามารถเดิน
เข้าไปถึงได้เพราะว่ามันต้องเดินเข้าไปอีกลึกพอสมควร
ครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าล้อมรั้วเรียบร้อยนะ ทีนี้พอแจ้ง
หน่วยงานเสร็จ ว่าตัดลงมาแล้วนะขอเคลื่อนย้ายเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่
กรมชลประธานนะครับเราสอบถามไปยังนายธินกรสุธินผู้อำนวยการ
โครงการชลประธานจังหวัดชนบุรีว่าจะเอาไปทำอะไรยังไงต่อนะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำฟืนนะหลังจากได้รับอนุญาตเรียบร้อย
แต่เรื่องทางคดีก็ต้องดำเนินคดีแน่นอนนะฮะสำหรับคนที่มาลัก
ลอบตัดต้นว่านะเพราะถือว่าผิดกฎหมาย เป็นเขตพื้นที่ของชล
ประธานด้วยแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของทางราชการ
ทีนี้ก่อนที่จะตัดกันเนี่ยที่ต้องตัดโค้นเมื่อวานเนี่ยที่หมอปลาไป
เนื่องจากมีคนมาแอบตัดเอาไว้
หลังจากที่เคยมีการร้องขอกันว่าตัดเถอะตัดเถอะ
คนผูกคอตายไปสามศพแล้ว
ยังไปเข้าฝันอีกหลายคนให้มาผูกคอตาย
แต่ทางชลประธานบอกว่าไม่ตัดยังไงก็ไม่ตัด

อีกนิดนึงก็คือโคตรแล้วนะ ใช่
แล้วลักษณะใช้เลื่อยยนต์ด้วย
หรือจะเป็นเลื่อยมือแล้วช่วยกันก็แล้วแต่
แล้วก็มีกิ่งหนึ่งถูกเฉือนไปแล้วด้วย
ส่วนนี้คือคนที่เขาถูกลอตเตอรี่งวดก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็มาแก้บงแก้บนอะไรก็ว่ากันไป
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราที่ตามเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับ
ไปคุยกับนายปฏิพาณบุญยี่เขาเป็นอาสาสมัคร
เป็นคนแต่งหน้าศพเป็นอดีตสับปะเรออ่า

นายปฏิพาณเนี่ยเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะ
เขาเคยไปทำพิธีสะกดวิญญาณที่ต้นว่า
ในวันที่มีหญิงสาวบอกว่ามีวิญญาณจากต้นว่า
มาเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตาย
ก็เลยไปทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ให้นะครับ
นายปฏิพาณ บอกว่า

ที่เคยบอกว่าควรจะตัดเนี่ยแล้วทางชลประธานไม่ให้ตัด

แล้วพอมามีคนแอบตัดบางคนไปมองว่าเขาเป็นคนให้
คนไปตัด แล้วตัดไม่สำเร็จก็เลยต้องมาตัดกันจริงเนี่ย
ขอยืนยันว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ส่วนใครมาแอบ
ตัดต้นว่านี้ก่อนเนี่ยนะครับ เขาได้ข้อมูลมาว่า ช่วงเย็นวัน
สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะวันนั้นนะ นายปฏิพานเขาบอกว่า
เขาอยู่ตลาดแถวบ้านไปเป็นจิตอาสาตรวจวัดอุณหภูมิให้กับ
ชาวบ้านที่มาซื้อของในตลาดนัด มีน้องอาสากู้ภัยคนหนึ่ง
ถ่ายรูปส่งมาให้เขาดูทางแมสเซจเฟซบุ๊ก บอกว่าพี่ มีคนเนี่ย
กำลังวิ่งอยู่ในอ่างเก็บน้ำนะแล้วได้ยินเสียงเหมือนกับ
เลื่อยยนต์ด้วย นี่ฮะ มีคนวิ่งแถวอ่างเก็บน้ำคือต้นว่าต้นนี้
เขาอยู่ขอบอ่างเก็บน้ำหนองค้อในพื้นที่หนองขามศรีราชา
ชนบุรี มีคนส่งภาพมาฮะภาพเนี้ยให้กับนายปฏิพานทางเฟซบุ๊กนี่บอก
แล้วเขาบอกว่าคนที่ส่งภาพให้เขามาดูเนี่ยให้เขาดูเนี่ย
ได้ยินเสียงเลื่อยยนต์ด้วย เพราะเห็นรอยตัดที่แบบกำลัง ค่ะ
จะขาดอยู่แล้วเนี่ยลักษณะเป็นรอยเฉือนแบบคมเลยอะ อ่าไม่ใช่
ขวานแบบค่อย เกาะแน่นะฮะ ค่อยเลื่อยค่อย
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเขาขอยืนยันว่านี่คือหลักฐานที่ทำให้เห็นว่า
เขาไม่รู้ไม่เห็นไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรด้วย
เพราะทีแรกเนี่ยเขาไปสะกดวิญญาณที่ต้นว่าแล้วบอกว่าต้องตัด
แต่ทางชนประธานบอกว่าไม่ให้ตัด แล้วพอมีคนมาแอบตัด
คนก็เลยหาว่าเขาสั่งคนไปตัดหรือเปล่า
เขาไม่เกี่ยวด้วยเลยเนี่ยเขาบอกเขาเห็นคนเนี่ยแอบมาอย่างเงี้ย
แล้วสักพักคนพวกนี้วิ่งหนีกันกระเจิงเลยแต่เขาได้ยินเสียงเลื่อยยนต์
แสดงว่าพวกเนี้ยประมาณสิบคนเนี่ยผู้ชายเนี่ย
ที่มายืนยืนมุงกันอยู่เนี่ยแล้วมีคนหนึ่งสวมโม่ง
กำลังยืนเลื่อยตัดต้นว่าเนี่ยที่เหลือยืนดูเหมือนกับส่งเสียงเชียร์ด้วยเนี่ย
เชื่อว่าคงมีคนเนี่ยมาเห็นก็คือกู้ภัยน้องอาสากู้ภัยเขานี่แหละมาเห็น
แล้วเอามือถือถ่ายรูปพอพวกนี้เห็นก็เลยตกใจ
แล้ววิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ภาพที่มีคนส่งมาให้เขาดูเนี่ยคือสิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
ได้ยินเสียงเครื่องเลื่อยไม้ ที่ดังมาจากบริเวณต้นว่า
เขาก็เลยเดินเข้าไปดูเขาเลยแอบถ่ายภาพนี้มาแล้วส่งมาให้ผม
แล้วน้องเขาบอกว่าพี่ มีคนเข้ามาแอบตัดต้นไม้
พอหนูเดินเข้าไปปุ๊บเขาหยุดทันทีเลยแล้วเขาก็หนีรีบไป
กี่คนนะตอนนั้น อ่า

ใช่ครับผมคือคล้ายน้องเขาบอกว่าคล้ายเหมือนว่ารีบตัดอะ
รีบตัดแล้วทีนี้พอเห็นคนเริ่มเดินเข้ามาก็คือหยุดก่อนแล้วก็ไป
แล้วก็พอ วัน รุ่งเช้าถัดมาผมก็ได้รับแจ้งโทรศัพท์มาเยอะมากว่า
ผมได้เข้าไปตัดต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า
ผมบอกผมไม่ได้ไปผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
ก็ตรงกับข้อมูลที่คุณศักดิ์สิทธิ์เคยไปสัมภาษณ์คนแถวนั้นนะฮะ
วันที่ถูกตัดไปแล้วนะแต่ยังไม่ขาดนะ
บอกว่าเห็นชาวกัมพูชาเหมือนกันเข้ามาตรงนี้เป็นสิบคน
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะเขาไม่รู้จักค่ะ
จากแถวนี้ก็มีแรงงานชาวกัมพูชาอยู่เยอะนะครับ ส่วนที่หลายคนบอกว่า
ที่หมอปลามาตัดเมื่อวานนี้นะฮะที่มากับกรมชลประธานเนี่ย
แล้วกรมชนประธานก็อนุญาตบอกว่าไหนมันก็จะโค้นอยู่แล้ว
ตัดมันลงไปเลยแล้วกันนะครับแล้วตอนที่ดึงต้นว่าล้มลงเนี่ย
ต้นว่าล้มไปทางทิศตะวันตก ความเชื่อโบราณบอกว่า
หากตัดโค้นต้นไม้แล้วตกลงไปทางฝั่งทิศตะวันตก
มันเหมือนกับว่าล้มไปในทางทิศทางของความตาย เรื่องนี้นายปฏินายปฏิภาณนะครับ
บอกว่า ทิศทางการล้มของต้นว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับทิศทางความตาย
เพราะก่อนหน้าที่หมอปลาจะมาตัดต้นว่าเพื่อให้มันโค้นล้มลงไป
มีชาวกัมพูชามาแอบตัดไว้ก่อนเนี่ย มันไปถึงแก่นกลางแล้วล่ะนะ
เอาไว้ก็ล้มแน่อันตรายแน่ อันตราย
พอหมอปลามาตัดก็ตัดตามรอยเก่าซึ่งต้นว่าเนี่ยสูงใหญ่น้ำหนักเยอะมากนะ
ตอนนั้นนะครับ คงจะมีการประเมินกันว่า
ถ้าให้ตกไปทางอีกฝั่งนึงเนี่ยมีคนมายืนดูอยู่เยอะ อ๋ออันตราย
จะเป็นอันตรายได้ หากวัดหากกะรัศมีไม่ดีเนี่ย นี่ไง
โค้นทับคนจะยุ่ง ก็เลยใช้เชือกเนี่ยดึง
แล้วก็ดึงลงไปทางฝั่งทิศตะวันตก แล้วรอยบากก็อยู่ทิศนั้นพอดี
หมอปลาก็ตัดไปทางนั้นก็ล้มพอดี คงไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์อะไรทั้งสิ้น
เนี่ยคนดึงกันเห็นไหมคะ คนเพียบเลยค่ะ ถ้าไปฝั่งนู้นเนี่ยเห็นไหม
ฝั่งนู้นอะ เต็มเลยนะ คือตัดต้นไม้เขาไม่ได้ว่าตัดจนขาด
ชุบแล้วปล่อยให้มันล้มไปเองนะฮะ เขาจะใช้เชือกใช้รอกเนี่ย
คอยดึงเอาไว้ พอใกล้ๆจะโค่นเนี่ยเขาจะดึงลงมาในทิศที่ต้องการ ค่ะ
นี่ฮะเขาก็ต้องดึงมาฝั่งนี้เพราะว่าคนไม่มีนะครับ
เรายังได้ไปคุยกับพระครูอุปถัมภ์ธรรมนิมิตรนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดเขาชีธรรมนิมิตรซึ่งอยู่ใกล้ๆพื้นที่แถวนี้นะครับ
พอท่านทราบข่าวว่าตัดกันเรียบร้อยแล้วโค้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านบอกว่าตอนที่เขามาตัดกันเมื่อวานนี้ก็เห็นนั่นแหละมองจากในวัดเห็นไกล
พอต้นว่าล้มก็รู้สึกสบายใจแทนชาวบ้านโดยเฉพาะชาวกัมพูชาแถวนั้น
เพราะว่าผู้ที่มาผูกคอตายนี่ก็ชาวกัมพูชาทั้งนั้น
แรงงานที่มาทำงานที่นี่แล้วก็มีคนถูกเข้าฝันชวนไปผูกคอตายอีกหลายคน
หวาดกลัวกันมานาน ส่วนวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นว่า
เจ้าวาดเชื่อว่าก็คงหมดเคราะห์แล้วก็หายไปพร้อมกับต้นว่านั่นแหละ
คงไม่ไปสิงอะไรต้นไม้ต้นอื่นอีกหรอกนะ
เพราะว่าคนเราพอตายไปแล้วก็ตายกันไปแต่ใครจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่
ในมุมมองของชาวบ้านกับพระก็ถือว่าสบายใจขึ้น
หมอปลาเขาก็เห็นเขาก็บอกว่าดูที่จากข่าวเขาบอกว่าไปสัมผัสต้นไม้แล้วไม่เห็นมีวิญญาณอยู่
แต่ว่าคนที่กลัวอาจจะกลัวไปเอง กลัวเองกลัวไปเองเพราะว่ามีคนไปผูกคอตายเขาก็กลัว
แต่ว่าตัดไปแล้วเขาก็คงจะสบายใจเพราะว่าคงคงจะไม่มีใครไปผูกซ้ำอีก

ตั้งแต่ตั้งแต่นี้มาก็ คนเขมรมาอาบน้ำมนต์อะไรก็ไม่ได้ค่อยมีแล้วใช่ไหม
ไม่มีตั้งแต่ก็เพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้ยังไม่เห็นมีใครมามาคุยอะไรให้ฟัง
เขาคงจะสบายใจแล้วล่ะเพราะว่าเขาอาจจะกลัวต้นไม้ต้นนั้นเพราะว่า มีคนสามคนไปผูกซ้ำๆกัน
แล้วเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ประจำเขาอาจจะกลัว
พื้นที่ตรงนั้นก็ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้าไม่ได้แล้วครับ คุณผู้ชมคะ